มาถึงช่วงข่าวบันเทิงแล้วนะคะแหมไม่ได้เจอน้องเชอรี่หนึ่งวันเมื่อวานนี้
คิดถึงคิดถึงวันนี้กลับมาแล้ว ทำไม คิดถึงจริ ง สวัสดีค่ะพี่มิว จริงเหรอ?
เสียงสูงเวอร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เช้านี้เจอกับเชอรี่กลับมาแล้วหายไปนานไม่ดี

ไงบอกแล้วบอกอุตส่าห์บอกกล้องว่าอย่าซูมอย่าแซว
นี่อะไรมาถึงเปิดแซวน้องเลย

ฉันไม่สบายคุณผู้ชมให้ฉันพักผ่อนบ้างเถอะ

มาถึงก็มีเรื่องเลยไม่ได้มีเรื่องกับพิธีกรคนข้าง
มีเรื่องเนี่ยข่าวเนี่ยคุณเสกโลโซกับคุณการวิพากร

ยังไม่จบครอบครัวนี้มีข่าวแบบนี้ตลอดหลายคนบอกเอออยากให้คืนดีกัน
แต่ยังไงดูแล้วก็กลับมาดีกันไม่ได้แน่

แต่ปรากฏว่าคุณเสกเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเจอคนนี้เมื่อไหร่
จะอัดแน่และโดนจริงคุณคุณ
เป็นลูกน้องของอดีตภรรยาคุณการวิพากร
ก็มีเรื่องมีราวกันกับคุณเสกโลโซก็อาการบาดเจ็บสาหัส
คุณเสกเองก็มีการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ส่วนคุณการเองเขามีการแถลงข่าวร่วมกับคณะแพทย์เมื่อวานนี้
แต่จะบอกว่าสองคนสองทางจ้าไม่มาด้วยกันเลย

เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าช็อตต่อช็อตเลยคุณผู้ชม
ทอมคนหนึ่งซึ่ง หลายคนที่อยู่ในโซเชียลก็น่ารู้จักเขาดี
เขาชื่อทอมบีเขาเป็นคนสนิทของของการ

เสร็จแล้วก็ได้มีการโพสต์พาดพิงผมเยอะมาก

เขาไปตั้งเพจกลุ่มอะไรแอนตี้เสกอะไรสักอย่าง

ผมไปเจอผมก็เลยซัดเลยทันที

ที่พี่เสกเขาอ้างบอกว่าที่เขาทำอย่างนั้น

อันนี้พี่ยืนยันว่าบีไม่เคยด่าพ่อแม่ของพี่เสก
คนที่เขาด่าคือหมายถึงว่าเขาด่ากัน
แล้วที่พี่เสกคิดว่าบีด่าแม่ของเขาเนี่ย
ซึ่งจริงแล้วคือไม่ใช่บีไม่ได้เกี่ยว
หลังจากไปเตะมันแล้วเขาเรียกว่า
แฟนคลับผมก็ชื่นชมมาก

ผมคิดว่าลูกผมเข้าใจได้อยู่
แล้วถ้าเป็นความรุนแรงก็ผมว่ากับคนนี้ไม่น่าไม่น่ารุนแรงมาก
คราวหน้าถ้าไม่มีลูกนี่จะหนักกว่านี้จะบอกให้

คนที่ใช้ยาเสพติดมาอย่างมาก
แล้วก็ในเวลาที่ยาวนาน
แล้วการที่เขาไปรักษาบำบัดแค่ประมาณสองเดือนเนี่ย
พี่ว่ามันไม่ใช่มันต้องรักษากันเป็นปีอะค่ะ
มีสติดีครับผมกำลังจะไปเล่นคอนเสิร์ต

บางเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความรุนแรงไปตัดสินปัญหานะผม

เวลาตำรวจเขาไปจับ นักการเมือง
เขาก็เอารถไปจับแล้วก็เชิญมาตัวมาดี
ถ้าเขาไปจับโจรเขาก็ต้องยิง

แล้วเขาเป็นตำรวจหรือเปล่าคะ เขา

หรือว่าจิตใจเขาน่ะคิดแบบนั้นจริง
การคิดอย่างนั้นก็คือทำผิดยังไม่รู้ว่าตัวเองผิด
ผมไม่ใช่เป็นพวก ใครที่จะมาด่าผมยังไงก็ได้ไม่ได้
ผมไม่ใช่เป็นคนเด็กที่จะ มาด่าแม่ด่าพ่อล่อแม่กันเล่นๆไม่ได้
นี่เขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนละคนหน้ามือ หลังเท้า
ในชีวิตผมไม่เคยไปรังแก่ใคร
และไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านก่อนล้านเปอร์เซ็นต์
แต่การคิดว่าน้องกวางคงคิดได้เองว่าอะไรเป็นอะไร
เพราะเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยของเขาอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นกับตาเขาก็รู้อยู่แล้ว
บีเป็นยังไงพฤติกรรมยังไงกับเขากับแม่เขา
แล้วก็พ่อเขาทำพฤติกรรมยังไงกับแม่เขากับคนอื่น
ผมรู้สึกว่าเวลาเกิดเรื่องแบบนี้ทีไร
มันคนที่น่าเป็นห่วงคนที่ผมแคร์มากที่สุดคือลูกผม

เป็นห่วงลูกเขาก็จิตคือเขาต้อง เวลามาอยู่กับเรา
แล้วก็ต้องไปกลับไปเรียกว่าไปรับมือทางโน้นอะไรอย่างนี้
ผมไม่อยากจะเอาวีดีโอเสียงที่ผมแอบอัดลูกผม

เขาบอกเขาอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเขาไม่อยากอยู่ที่นั่นอะไร
คงจะไม่ให้ไปนอนที่บ้านนะคะ
เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เสกปกติไม่ปกติขนาดไหน
วันดีคืนดีเกิดลูกเป็นอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้
เสร็จแล้วก็น้องกวางเขาไลน์หาผมนะครับเรียบร้อยไม่มีปัญหา
เขาก็บอกว่า ผมโอเคใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เขาไม่คุยค่ะพ่อเขาก็ไลน์มาแต่เขาไม่คุย
ที่พี่เสกบอกว่ากวางไลน์ไปถามว่าพ่อโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือไม่ใช่ค่ะคือกวางไม่คุยไม่ได้คุยเลยตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่มีเรื่องนี้เขาไลน์มาสองครั้งมั้งกวางก็ไม่ตอบ
ผมว่าเป็นลูกเสกโลโซก็ต้องรับอะไร มันได้หน่อย
ผมเนี่ยจบไปนานแล้วผมไม่เคยไปทำอะไรเขาหรอกนะครับ

มันขึ้นอยู่กับตัวเสกนะคะว่าให้ทำตามกติกามารยาท
ทำตามแบบกฎหมายทำตามอะไรให้มันดีมันก็ไม่เกิดเรื่องอย่างนี้
นั่งตั้งใจฟังมากจริงเอาจริง
ยังไงอะเออจริงฝั่งหนึ่งก็บอกอย่างหนึ่งฝั่งหนึ่งก็บอกอย่างหนึ่ง
แต่ที่สำคัญเลยไม่อยากให้มีปัญหาความรุนแรงอะไรแบบนี้ต่อหน้าเด็ก

นะคะถึงตัวคุณเสกเองบอกว่าลูกเขาโอเค
ค่ะเป็นลูกเสกต้องรับอะไรมันได้
มันมันใช่เหรอพี่เสกเนาะ เอียงหัวแล้วก็เหรอ
เขาก็มีปาต้งปาร์ตี้แฮปปี้กันเฮฮาหมายถึงพี่เสกกับเพื่อนนะคะ

แต่เดี๋ยวฉันจะเมานิดนึง
เห็นเขาไปหาลูกคนเล็กน้องลอนดอนที่โรงเรียน
ก็เอาตุ๊กตาสีหวานเลยตุ๊กตามีสีชมพู
ไปฝากน้องลอนดอนบอกว่าซื้อมาจากนิวยอร์กเอามาให้ลูกสาว
เขาก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่ออยู่เหมือนกันยังไม่ได้บกพร่องเลยนะส่วนนี้
แต่ส่วนอื่นก็ใจเย็นกันนิดนึงก็ว่ากันไปตามที่เห็นนะคะ
ทุกคนเห็นหมดทุกคนติดตามพฤติกรรมของคุณอยู่ทั้งคู่แหละ
แล้วก็มีเรื่องในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันหลายครั้งไงจนคนก็ต้องอีกแล้วเหรอ
แบบนี้นะคะ